นี่คุณผู้ชมคะวันนี้วันอังคาร ปกติแล้วทุกวันอังคารมีการประชุมอืม
ครมอะก็จับตารอดูสิคะการประชุมครมวันนี้จะเป็นยังไง ครับ
พลเอกประวิตรอะขอนั่งที่เดิมคำว่าขอนั่งที่เดิมของดิฉันหมายความว่าอะไร
ไม่ได้นั่งในตำแหน่งที่นายกตู่เคย นั่ง ใช่ อ๋อ เอาแต่ท่านเป็นรักษาการนายกนะ
แต่ท่านบอกว่าเว้นไว้ คาดว่านะน่าจะเป็นการให้เกียรติ อ๋อ

วันนี้นะลงรถแบบกระฉับกระเฉง
เดินเองเลย นี่ ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีแบบไม่ได้มีทีมรักษาความปลอดภัย

วันนี้มีรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงาน
ในฐานะผอภักดิ์พลังประชารัฐมาต้อนรับ
แล้วเนี่ยค่ะตอนเดินเข้าไปตอนแรกก็ไปที่ห้องห้องสีเหลืองก่อน
แล้วก็ไปคุยกับทางบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาก็คุยกันอยู่
สักประมาณยี่สิบนาทีแล้วตอนเดินออกมาเนี่ยค่ะ
นักข่าวพยายามถามนะเพราะว่าช็อตแรกตอนมาถึง
นักข่าวถามท่านยิ้มแย้มโบกมือทักทายแต่ท่านยังไม่ได้ตอบอะไร
พอออกจากห้องสีเหลืองมาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนักข่าวก็พยายามถามอีกค่ะ
ซึ่งคราวนี้เนี่ยนักข่าวถามไปไงว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์มาร่วมประชุมครม.ด้วยไหม
ซึ่งพลเอกประวิตรบอกว่าจะประชุมผ่าน conference
แล้วก็ถามเหตุผลต่อนะว่าเอ๊ะเพราะอะไรล่ะ
ถึงไม่เข้ามาประชุมท่านไม่ได้ตอบอะไรนะคะ
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ของทำเนียบเนี่ยให้ข้อมูลกับสื่อนะ
บอกว่าการประชุมคอรมอลวันนี้เนี่ยพลเอกประวิตรจะไม่นั่งเก้าอี้หัวโต๊ะ
พลเอกประยุทธ์เคยนั่งแล้วจะเว้น
และจะไปนั่งในตำแหน่งของรองนายกรัฐมนตรี

เพื่อเป็นประธานในการประชุมคอรมอลวันนี้
ก็คาดว่าน่าจะเป็นการให้เกียรติพลเอกประยุทธ์
ที่อยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นี่ อ่านี่ไง
ดูภาพ ภาพในที่ประชุมนะเออหัวโต๊ะก็เว้นไว้นะ
ใช่ค่ะ ไว้ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่ารายงานข่าวแจ้งนะ
ว่าพลเอกประยุทธ์จะเข้าทำงานที่กระทรวงกลาโหม
จะประชุมคอรมอผ่าน video conference ครับ
ซึ่งทางนักข่าวก็ถามบิ๊กป๊อกนะพลเอกอนุพงศ์
พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์
ซึ่งบิ๊กป๊อกก็บอกว่าจริงท่านก็ทำงานของท่านนะ
ตอนนี้พลเอกประยุทธ์ก็กำลังใจดีโอเค

ทั้งครมทั้งสสมารอต้อนรับเพียบเลยนะ
ใช่ ค่ะ เห็นบอ กว่ามาเยอะกว่าปกติด้วยป่ะ ใช่
ใช่ก็มีสอสอพักพลังประชารัฐ
มายืนตั้งแถวรับมากเป็นพิเศษ
อันนี้ที่นักข่าวรายงานมานะคะ